วันนี้ครับรัฐมนตรีใหม่ในคอรมอประยุทธ์ห้าเข้าทำงานวันแรกนะครับ
หลายท่านก็ถือเลิกงามยามดีนะครับบางท่านก็ถือเลิกสะดวกนะครับ
มีนโยบายหลายสิ่งหลายอย่างพูดออกมาด้วยนะครับเรารวบรวมมาให้ท่านติดตามครับ
ได้เลิกเริ่มต้นทำงานในครม.ประยุทธ์ห้าวันแรก
เหล่าบรรดารัฐมนตรีทั้งหน้าเก่ากระทรวงใหม่และรัฐมนตรีหน้าใหม่เอี่ยม
ตบเท้าเข้ากราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงกันวันแรก
เพื่อความเป็นสิริมงคลในการทำงาน
เริ่มที่พลเอกอนัตภพรกาญจนรัฐ
ที่ย้ายมานั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์
ผลเอกอนันตพรได้อัญเชิญพระพุทธชินราช

ประดิษฐานที่โต๊ะหมู่บูชา

ก่อนถือเลิกแปดนาฬิกาสามสิบเก้านาที
นั่งโต๊ะทำงานและเซ็นเอกสารฉบับแรก

รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ที่ถือเลิกตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป
ตามคำแนะนำของพระอุปชา
วัดสะเกจังหวัดนครราชศรีมา
สักการะพระพรมบนตึกไทยคู่ฟ้า

และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำธรรมเนียบรัฐบาล
ส่วนบิ๊กฉัดพลเอกชัดชัยสาริกัญญะ
เข้าธรรมเนียบตั้งแต่ไก่โห
นำพวงมาลัยดอกดาวเรืองเข้าศักระพระพรม

สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำธรรมเนียบรัฐบาลเช่นกัน
ส่วนรัฐมนตรีหน้าใหม่เอี่ยมกฤษดาบุญราชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
พอถึงเวลาเก้านาฬิกาเป๊ะ
ก็ตั้งจิตอธิษฐานสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงทันที
พร้อมประกาศนโยบาย สาม เดือนแรก
จะยกระดับคุณภาพชีวิตและรายได้ของเกษตรกรให้ดีขึ้น

ขอเวลาให้พวกเราได้แสดงผลงานก่อน
ถ้าเราพูดมากไปหรือชี้แจงมากไป
มันก็เหมือนกับเรามาคุยโม้โอ้อวดนะครับ

มีอะไรที่ดีขึ้นหรือแย่ลง
แต่สิ่งหนึ่งที่ยืนยันนะครับว่าเรามาครั้งนี้
มาด้วยความตั้งอกตั้งใจที่จะมาช่วยเหลือ
งานของชาติบ้านเมือง
อีกหนึ่งคนที่เตรียมความพร้อมมาแบบฟิตเปี้ย
ดรเอวีรศักดิ์โคสุรัตน์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
รายนี้เนี๊ยบมาจากบ้านใส่ชุดขาวปกติ
เดินเข้าศักระสารพระภูมิประจำกระทรวง

จากนี้ไปจะเห็นเขาอยู่ในสนาม
มากกว่ายืนอยู่บนโพเดียม

ก็จะพยายามที่จะปลีกตัวของตัวผมเอง
นอกแทนที่จะไปอยู่ในงานพิธีกรรม
กดปุ่มเปิดแพรกุมป้ายกล่าวสปีชอะไรมากมาย
อยากจะออกไปทำให้ตัวหัวเข่าเปื้อน
มือเปื้อนดินทำงานกับพื้นที่
ปิดท้ายกันที่รัฐมนตรีหน้าเก่ากระทรวงใหม่
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานที่แรงดีไม่มีตก
ผลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว
เริ่มต้นทำงานวันแรกอย่างเป็นทางการ
ด้วยการประเดิมไปตรวจเยี่ยมศูนย์บริการ
เพื่อการทำงานของคนต่างด้าวสัญชาติเมียนมาร์
ที่จังหวัดสมุทรประการทันที
พร้อมระบุเรื่องด่วนที่จะต้องทำเป็นอันดับแรก
หลังจากเข้ามาประจำกระทรวงนี้
คือจะต้องจัดระเบียบแรงงานให้เรียบร้อย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน